สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามช่วงเที่ยงกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องของนายวรวีมะกุดีค่ะอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้รับคำตัดสินจากศาลกีฬาโลกนะคะให้ยกเลิกโทษแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการลูกหนังโลกแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก นะคะ ในวรวีมะกุดีหรือว่าบังยีค่ะ
จากการละเมิดกฎด้านจริยธรรมข้อที่ สิบเจ็ด และข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ก่อนที่คณะกรรมการอุทธรณ์ค่ะจะมีมติลดโทษให้เหลือ สาม ปีกับ หก เดือน เมื่อพฤษภาคมปีที่แล้ว
ทำให้ศาลกีฬาโลกมีคำตัดสินใหม่ค่ะว่าอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่มีความผิดตามข้อที่ สิบเจ็ด
ซึ่งเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารนะคะขณะที่ความผิดตามข้อที่ สี่สิบเอ็ด ยังคงอยู่
ก็เลยมีมติยกเลิกโทษแบนของนายวรวีนะคะแล้วก็ลดโทษปรับค่ะ
จาก หนึ่งหมื่น ฟรังก์สวิสนะคะเหลือ ห้าพัน ฟรังก์สวิสหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ